ที่อุตรดิษฐ์เนี่ยนะครับมีสนามแบตมินตันอยู่ที่หนึ่งนะฮะ
เพจเฟซบุ๊คของเขาเนี่ยโพสต์นะฮะ
ข้อความบอกว่าโปรวันนี้อ่าโปรโมชั่นวันนี้เนี่ยนะฮะ
กวนไหนใส่เสื้อส้มมาตีแอดให้ตีฟรีสองชั่วโมงไปเลยค่ะ
โพสต์เอาไว้แล้วก็มีในวงเล็บด้วยบอกในที่นี้หมายถึงผู้บริหารภักดิ์เพื่อไทย
ที่กำลังจะยกคะแนนเสียงท่านให้พรรคเผด็จการนะคะนี่เป็นเพจ เฟซบุ๊ก ของสนามแบดมินตัน
ก่อนหน้านี้เคยโพสต์เอาไว้ตอนห้ามสวกับกรกตเนี่ยมาใช้บริการนะครับ
แล้วก็ลงแคปชั่นใหม่นะครับนี่ ตอนที่เคยโพสต์ไว้ก่อนหน้านี้บอกสนามเราไม่อนุญาตให้สวและกกต.
รวมไปถึงลูกหลานของพวกเขาทุกคนห้ามเข้ามาใช้บริการ อ่าวันนี้ก็รีโพสต์อีกครั้งนะครับ
บอกรีโพสต์อีกสักครั้งเผื่อ เอฟ ซี เพื่อไทย จะได้รู้สติว่าที่จริงแล้วเนี่ย แนวทางเขาเนี่ยไม่ต่างกัน
นี่เอาละฮะนี่เราก็เลยไปคุยกับเขาหน่อยว่าเออมันยังไงกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ถ้าเป็นเขตเลือกตั้งก็เขตที่สองของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับคุณวินัยกิจวัฒนากรนะครับ
เป็นเจ้าของสนามแบตแห่งนี้นะครับแล้วเขามีค่ายควายเงินล้านด้วยนะฮะ
วกิจวิวัฒน์ฟาร์มนะครับ นี่ฮะ คุณวินัย อันนี้ค่ายควายของเขา
คุณวินัยบอกว่าตัวเขาเนี่ยเคยเป็นคนเสื้อแดงมาก่อนนะครับ
แต่ปัจจุบันตอนนี้มาเป็นคนเสื้อส้มแล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเขาไม่อยากให้พักบางพักที่เคยเหยียบย่ำคนเสื้อแดง
ขึ้นมามีอำนาจ เอ๊ะคุณวินัยคนไหนเนี่ย อ๋อคนนี้แม่เมื่อกี้เราก็เลยไม่รู้ใครเป็นใครเลยเนี่ยก็ยังยืนยันคำเดิม
นี่คุณวินัยนะ เขาบอกเขาไม่อยาก ให้พัก บางพรรคที่เคยเหยียบย่ำคนเสื้อแดงเนี่ยแต่มันเป็นจุดยืนทางประชาธิปไตยซึ่ง ผม เป็นประชา
เข้ามามีอำนาจและเพื่อความถูกต้องก็เลยหันมาสนับสนุน
นายพิธาหัวหน้าพักเก้าไกลให้เป็นนายกรัฐมนตรี
มติของประชาชนเสียงส่วนใหญ่
พรรคก้าวไกลได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงเพื่อไทยได้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง
รวมกันได้สามร้อยสิบสองเสียง ซึ่งมีพรรคอื่นด้วยนะ
แต่ยังไม่สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้เพราะสวไม่เลือก
ทำให้ตนรู้สึกว่าสวไม่เห็นหัวประชาชน
จึงตัดสินใจโพสต์ดังกล่าว เพราะมองว่าสิ่งที่ดำเนินการเนี่ย

ขอยืนยันว่าพักที่ได้คะแนนเสียงมากที่สุดต้องเป็นผู้จัดรัฐบาลเท่านั้น
สนามแบตของคุณวินัยบอกผมเปิดให้มาตีแบตฟรีตลอดชีวิตเลย
คน ที่ใส่เสื้อ ส้ม ยืนยัน ว่าตาม โพสต์ นะ ให้โปร โมชั่น ชอบประชาชน เนี่ย มัน ก็คือ เจตนารมณ์ ของคน เจตนารมณ์ มาทั้งหมดสี่ล้าน
มาเล่นฟรีตามโพสต์สองชั่วโมง ส่วนที่โพสต์ว่าไม่ให้สว.
กับกรกตเข้ามาใช้บริการยืนยันคำเดิมว่าไม่อยากให้
ซึ่งเราไม่ได้มีอำนาจเราไม่ได้มีอาวุธ
เราเนี่ยก็ยังยืนยันจุดเดิมเจตนารมณ์ของเราเหมือนเดิมครับ
และพี่น้องเสื้อแดงบางคนอาจจะเข้าใจผมผิดว่าเอ้ย
ทำไมไม่ให้เสื้อแดงเข้าและประกาศจริงไม่ใช่นะครับ

เราไม่อยากให้คนที่กำลังจะเหยียบย่ำ

คุณกำลังจะได้เห็นนะเร็วๆนี้ ว่า
คนบางคนกำลังจะเหยียบย่ำหัวใจพี่น้องคนเสื้อแดง
เพียงแค่คำว่าอำนาจ
โดยที่ไม่ได้รู้เลยว่าอะไรถูกอะไรผิด
ผมฝากไปถึงพี่น้องแสดงอย่าเพิ่งเข้าใจผมผิดนะครับ เข้าใจเจตนารมณ์ของผมใหม่
และผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเราคือเพื่อนกัน

ฟันฝ่าอุปสรรคเรื่องของสว
และอะไรหลาย ๆ อย่างความไม่ยุติธรรมในสังคมไทยครับ
ผมยังยืนยันเหมือนเดิมครับ อ่าอุตรดิตถ์นี่มีสามเขตเลือกตั้งเพื่อไทยได้ทุกเขตนะฮะ ค่ะ มันก็เลยมีสัญลักษณ์ทางการเมืองหลายอย่างนะคะ ช็อกมิ้นมิ้นช็อก สีส้มสีแดงหรืออะไรแบบนี้ครับ